คุณผู้ชมฮะมันมีคลิปนี้ออกมานะฮะ
ว่ารถขยะของเทศบาลเนี่ย
โอ้โหอยู่ก็เฉียงเอียง
เอียงเอ๊ะขับยังไงมาถึงเอียงไปชนรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้าน
จอดอยู่ข้างทางได้แบบนี้จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บ
นี่คุณผู้ชมฮะดูคลิปนี้นะครับนู่น
มอเตอร์ไซค์เขาจอดกันอยู่ชาวบ้านก็สตาร์ทมอเตอร์ไซค์อยู่

รถเก็บขยะคันเขียว
พุ่งไปชนใส่เขาเลยคุณ
คุณแล้วก็เกือบจะทับหัวเขาตายนะเอาจริง
นี่นะฮะกลายเป็นประเด็นแล้วครับ
เพราะว่าทางชาวบ้านผู้เสียหายเนี่ย
เขาร้องเรียนว่าเทศบาลช่วยชดใช้ค่าเสียหายหน่อย
ทำเขาเกือบตายแบบนี้นี่
คือคลิปเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่ารถขยะสีเขียวของเทศบาลเมืองเก่า
จังหวัดสุโขทัยขับพุ่งข้ามเลนไป

เสียหายสองคันชาวบ้านรอดตายบุดหวิด
เกือบจะถูกรถทับแล้วนะฮะ

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปติดตามเหตุการณ์
ก็จะเห็นคุณดูสินี่ฮะนี่คนที่รอดตายนะ
เขาบาดเจ็บอยู่นะก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนรถจักรยานยนต์ไม่ต้องพูดถึงเลยคุณนะ
ถูกทับจนบี้จนแบนแบบนี้นะครับ
ผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้ที่ทรัพย์สินเสียหาย

ก็คือนายธวัชชัยไกรตะโม่อายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ
รถกระบะของเขาเนี่ยโอ้โหขับไม่ได้แล้ว
กลายเป็นซากอย่างเดียวเพราะถูกทับบี้แบนนะครับ

เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
บอกว่าเกิดขึ้นช่วงเช้าเลยฮะ
เขาขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดที่หน้าตลาดสดเมืองเก่า
เข้าไปซื้อของในตลาดเรียบร้อยแล้วนะคุณนะ
หลังจากนั้นเพียงแค่ประมาณห้าวินาทีเขาบอกแบบนี้
รถขยะก็พุ่งข้ามเลน
แล้วก็มาชนรถจักรยานยนต์ที่ผมจอดไว้ตรงนั้น
ผมเป็นแค่หนึ่งคันนะมันยังมีคันอื่นและมีคนเจ็บคนอื่นด้วย
แต่ตอนนี้ผมอยากให้ทางเทศบาลรับผิดชอบหน่อย
เพราะเจรจากับทางเทศบาลตะบนเมืองเก่า
เพื่อจะขอไก่เกลี่ยค่าเสียหายนะฮะ
แต่ทางฝั่งเทศบาลเหมือนจะบ่ายเบียง
จะจ่ายแค่ให้เงินดาวน์เพื่อเอาไปซื้อรถจักรยานยนต์ใหม่
แต่ไอ้ที่ผมผ่อนไปสิบสี่งวดนะคุณ
คุณเขาผ่อนมาแล้วสามหมื่นเจ็ดเกือบสี่หมื่นแล้วนะ

เทศบาลจะไม่ยอมจ่ายให้ผม
ทั้งที่เห็นชัดเจนเลยว่าเป็นรถขยะของเทศบาล
อยากให้ตรวจสอบหน่อยว่าขับมายังไง
คนขับนี่หลับหรือเมาอะไรหรือเปล่า

รถขยะเทศบาล

ผมเป็นผู้เสียหายต้องไปติดต่อหาความคืบหน้าครับ
ผมก็ยังไม่รู้ว่าใครจะต้องรับผิดชอบผม
เพราะทุกวันนี้ผมก็ต้องหาเงินไปส่งรถผมทุกเดือนนะครับ
รถที่เสียหายไปใช้การไม่ได้เหลือแต่ซาก

คุณทีมข่าวของเราติดต่อสอบถามไปยังนายกเทศมนตรีตำบลเมืองเก่า
นายกสุทัศน์เหมลักษณ์ภัยโรธ
นี่นายกก็เปิดเผยกับเราบอกว่าเบื้องต้นทางเทศบาลไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
ก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบอยู่
แล้วก็อยากให้ทั้งทางผู้บาดเจ็บนะฮะที่ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสุโขทัย
อันนี้ก็ติดตามอาการอยู่พ้นขีดอันตรายแล้ว
ส่วนเจ้าของรถจักรยานยนต์คันที่เสียหายต่าง

อ้าวเข้ามาไก่เกลี่ยกันใหม่
เพราะว่าทางนายกเทศรับรู้แล้ว
เรารับผิดชอบเต็มที่เพราะเรารู้ก็ผิดเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้จริงแล้วทางเทศบาลเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
แล้วก็ไม่ได้ปัดความรับผิดชอบนะครับ
ก็ดูดูจาก เหตุการณ์แล้วก็ ทางเทศบาลของเราก็ มีส่วนที่ผิดพลาด
มูลค่าความเสียหายเนี่ยเราเราเราต้องต้องต้องทดแทนต้องชดใช้อยู่แล้วนะครับ
ก็ก็ ยังไงก็ ลองมาเจรจากันอีกทีก็ได้มาคุยกันอีกทีก็ได้
คุยกันให้ดีนะเพราะว่าเรามีภาพชัดเจนมีคลิปชัดเจนนะ
เห็นรถเทศบาลแล้วก็ต้องรอนะความคืบหน้าเรื่องของไอ้นี่อีกคุณ
ว่าทำไมคนขับรถขยะถึงขับแล้วก็เซไปแบบนั้น
เพราะว่าเห็นตอนนี้เขาก็ตั้งกรรมการสอบอยู่ด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับ